กรณีที่เกิดเหตุการณ์แล้วก็มีคลิปจากกล้องวงจรปิด
ชายชุดดำเข้าไปในร้านสะดวกซื้อที่ลบบุรี
แล้วก็ล็อกคอพนักงานลากออกมาเอาขึ้นรถแล้วก็หลบหนีไป
เรื่องนี้เราตามมาตั้งแต่วันที่เกิดเหตุ
เพราะว่าเกิดเหตุช่วงประมาณสักตีสามของวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา
จนตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมผู้ชายชุดดำคนนี้
ตำรวจบอกว่ารู้ข้อมูลแล้วนะคะ
เดี๋ยวหลังจากนี้จะพยายามติดตามจับกลุ่มตัวแล้วก็บอกไปถึงคนร้ายด้วย
ถ้าเกิดว่าได้ดูนิวส์โชว์อยู่เนี่ยรีบเข้ามามอบตัวนะคะ

อันนี้เป็นคลิปเหตุการณ์ตอนที่เขาลากออกจากร้านสะดวกซื้อ
เพราะว่ามันมีสองมุมมันมีมุมในร้านสะดวกซื้อด้วย

เกิดขึ้นอยู่ที่พื้นที่ตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองลบบุรีค่ะ
แล้วที่คุณผู้ชมเห็นคลิปเมื่อสักครู่นี้
จริงมีคนอยู่ในเหตุการณ์คนอื่นนะ

แต่ไม่มีใครกล้าที่จะเข้าไปห้ามหรือว่าเข้าไปช่วย
เพราะว่าผู้ชายชุดดำคนนี้
เขาบอกนะว่าเขามีอาวุธปืน

คือเหมือนกับผู้หญิงคนนี้คบหาดูใจกับในมอง

พอมาล็อกคอลากออกไปเนี่ยก็คิดว่าเป็นเรื่องแฟนทะเลาะกัน

ก็ปล่อยให้เขาลากออกไปแบบ นี้ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้ทางแม่ของพนักงานสาวที่ถูกล็อกคอ
ก็เอาคลิปไปแจ้งความ
กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองลบบุรี
แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าลูกสาวเคยมีครอบครัวมาก่อน

เดือนที่แล้วแม่มาอยู่กับลูกสาว

ขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับไปส่งลูกตลอดเลย
เพราะว่ากลัวว่าลูกจะไม่ปลอดภัย
ถามคุณแม่ว่าเพราะอะไรต้องทำแบบนี้
แม่บอกว่ามีในหม่องเป็นอาสาสมัครตำรวจบ้าน
แล้วลูกสาวเขาเคยไปอบรมอาสาสมัครตำรวจบ้าน
ผัวพันมาข่มขู่กับลูกสาวอยู่

เวลาที่คุณแม่ขี่รถไปส่งลูกเนี่ย
หม่องก็จะขับรถตามไปเสมอเลย

คือแม่ก็เห็นแม่ก็บอกว่าให้ลูกกลับบ้านเถอะ

แล้วแม่ก็พยายามคิดเข้าข้างตัวเองว่า
อย่างน้อยอยู่ในที่ทำงานอยู่ในร้านสะดวกซื้อ
คงจะไม่มีเหตุการณ์อะไรไม่ดีเกิดขึ้น
แต่ว่าเรื่องนี้พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตา
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็บอกว่า
เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนตรวจสอบเส้นทางการหลบหนี
ทราบแล้วนะคะว่าคือนายสุภสิทธิ์อ้นเพ็งอายุห้าสิบสองปี

หลังจากที่เกิดเหตุคนร้ายก็ขับรถวนอยู่ในลบบุรี
แล้วก็ขับหนีไปที่เพชรชบูรณ์ตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวคนร้ายคนนี้นะคะ
ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนั่นเองครับ ซึ่งเป็นอดีตแฟนนะครับ ก็ขอเรียนนะครับว่าเรื่องนี้นั้น กรณีที่เกิดขึ้นก็ทั้งสองคนก็เป็นคนดีนะครับ แต่ว่า พยายามที่จะแยกตัวออกไปนะครับ แต่ว่าฝ่ายชายนั้นก็ พยายามติดตามอยู่
แล้วก็ด้วยความรักก็เลยลักพาตัวไป
เพื่อที่จะไปขอให้สุภาพสตรีหรือว่าผู้เสียหายเนี่ยคืนดี
ซึ่งขณะนี้ยังไม่ทราบนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ
ทางตำรวจก็ต้องติดตามเพื่อไม่ให้เกิดเหตุร้ายบานปลายเกิดขึ้นนะครับ
ก็อยากจะขอเรียนขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชน
ช่วยกันทำหน้าที่เป็นตำรวจเพื่อช่วยเหลือเหยื่อกลับคืนมาด้วยนะครับ
ช่วงนี้ รองผบ ตร ทำงานหนัก นะคะ ทำให้เกิดอันตรายแก่กาย สัตว์ครับ
หลายคดีเลยแล้วก็นั่งโต๊ะแถลงแบบนี้
ซึ่งรองพบตรก็ฝากไปถึงคนร้ายด้วยนะคะ
ว่าให้พาผู้เสียหายพนักงานร้านสะดวกซื้อมาส่งคืน

เพราะว่าสารอาจจะใช้ดุลพินิษฐ์ลดหย่อนโทษให้ได้
เบื้องต้นความผิดของคนร้ายก็คือเข้าข่ายความผิดกักขังหน่วงเหนียว

ส่วนถ้าเกิดว่าคนร้ายไปหลบหนีอยู่กับใคร
คนที่ให้การช่วยเหลืออันนี้ถือว่าเป็นตัวการนะคะร่วมสนับสนุน
และให้ที่พักพิงกับผู้ต้องถูกดำเนินคดีตาม กฎหมาย กับผู้ ต้องหา ความผิดตาม หนังสือ
แล้วก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยเหมือนกันนะคะ